คือชาวบ้านไปเห็นผู้ชายคนหนึ่งกินนอนอยู่ในรถ
ทีนี้ก็ไปถามว่าเกิดอะไรขึ้นผู้ชายคนนี้บอกว่า
เมียกับแม่ยายไล่ออกจากบ้านเพราะตัวเองเนี่ยเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูง
ที่ทำงานก็คือบริษัทอิตาเลียนไทยเนี่ยคลัสเตอร์นั้นเนี่ยมีคนติดโควิดของมาตรพุทธเนี่ยนะคะ
สุดท้ายแล้วเรื่องราวมันเป็นตามที่เขาเล่าหรือเปล่า
คุณผู้ชมลองฟังดูนะคะเพราะเรียนว่าน่าจะเป็นเรื่องโอละพ่อแหละ
งานนี้นะคะตำรวจสาธารณสุขของบ้านฉาง
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเลยหลังจากที่ได้รับรายงานแล้วนะคะ
ผู้ชายคนนี้เห็นไหมนั่งนั่งกินกินนอนนอนอยู่ในรถคันนี้แหละค่ะ
ตรงถนน ถนนสายเลี่ยงเมืองบูรพาพัฒน์ของจังหวัดระยองนะคะ
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายนิกรอายุสามสิบห้าปี
ทีนี้ตำรวจก็ไปสอบถามตัวเนี่ย
เจ้าตัวก็คือนายนิกรเล่าบอกว่าเขามีบ้านพักอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง
เนินกระปรอกตำบลบ้านฉาง
ก่อนที่จะออกมาเร่ร่อนข้างถนนแบบนี้ก็เพราะว่าเมียกับญาติเนี่ยไม่ให้เข้าบ้าน
เพราะกลัวว่าเขาติดโควิดมาจากแคมป์คนงาน
แคมป์ของบริษัทอิตาเลียนไทยที่มาพตะพุธนะคะ
เขาบอกว่าตรงนั้นมีคลัสเตอร์ใหม่คุณผู้ชมอยากให้ฟังให้จบค่ะ
เจ้าตัวบอกว่าเลยตัดสินใจมาอาศัยหลับนอนอยู่ในรถหลายวันแล้ว
แต่ก็ยืนยันว่าตัวเขาไม่ใช่คนติดเชื้อ

คุณถึงรู้ว่าตัวเองไม่ได้ติดเชื้อ
ไม่ยอมตรวจไงไม่ยอมตรวจไงฮะคุณผู้ชม
ทีนี้ตำรวจถามต่ออาหารการกินทำยังไง
เขาบอกว่าก็จะซื้ออาหารมานั่งกินในรถ
ห้องน้ำเข้าที่ไหนแวะเข้าที่ปั๊ม
โอ้ ปั๊มแถวนั้นใจหายแวบเลยค่ะ

อยู่ข้างนอกนี่ ไปไหนมามั่งเนี่ย ก็อยู่แต่หน้ารถเลยครับ จำได้ไหมไปไหนมามั่ง อยู่แต่หน้ารถครับ นอนอยู่หน้ารถ แล้วหาซื้อกินอะร้านไหนมั่งอะ ข้างทางในบ้านฉางนี่ใช่ไหม
หนึ่งกระป๋องทั้งหมดเลยใช่ไหม

ไม่ไปทำงานทุกวันหรือเปล่าเนี่ย ไปครับ

คือตอนแรกคนที่ฟังข่าวนี้เห็นใจพ่อหนุ่มคนนี้นะคะ

ทีนี้เราไปถามอีกหนึ่งคนค่ะคุณผู้ชม

คุณสุรเชษฐ์เล่าบอกว่าเห็นนายนิกรมาจอดรถนอนอยู่หน้าบ้าน สองสาม วันแล้ว
ก็เลยไปถามว่าหนีออกมาจากบ้านทำไม
เขาบอกว่าเขาหนีออกมาจากแคมป์คนงาน
เขาไม่ขอตรวจเชิงรุก

หมายถึงตัวนายนิกรไม่ยอมตรวจโควิด

เพราะเจ้าตัวเชื่อว่าตัวเองไม่ได้ติดโควิด
แต่นิกรเล่าให้คุณสุรเชษฐ์ฟังต่อ
แต่ที่บ้านเห็นว่าไม่ตรวจโควิดไง

เพราะรังเกียจว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงสูงหรือเปล่า
ทีนี้คุณสุรเชษก็เลยประสานเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบนะคะ
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขของบ้านฉางบอกว่า

แล้วก็มีการติดต่อไปยังหัวหน้าคนงานของบริษัทอิตาเลียนไทย
พบว่านายนิกรเป็นคนงานของบริษัทอิตาเลียนไทยจริง
เบื้องต้นจะต้องมีการตรวจหาเชื้อโควิด
แล้วผลจะออกมาภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมง
แล้วหลังจากนั้นก็ต้องมีการส่งไปยังสถานที่กักตัวเป็นเวลาสิบสี่วัน
คุณผู้ชมมาประเด็นอยู่ตอนท้ายนี่แหละค่ะ
เพราะในเวลาต่อมาบริษัทอิตาเลียนไทยเขาออกมาชี้แจงว่า
นายนิกรคนนี้เป็นพนักงานขับรถส่งของของบริษัท
ซึ่งเกณฑ์ของการที่จะเป็นรถส่งของ
บริษัทเขาก็มีกฎเกณฑ์คือเจ้าตัวก็คือนายนิกรต้องไปตรวจเหล้า
คือคนขับรถของบริษัทเนี่ยต้องตรวจเหล้าทุกคนว่าติดเหล้าหรือเปล่า
แต่นายนิกรไม่ยอมตรวจ บริษัทก็เลยไล่ออกจากงาน
เมียญาติก็เลยไม่ให้เข้าบ้านไม่เกี่ยวอะไรกับการตรวจโควิดเลย
เพราะที่แคมป์คนงานอิตาเลียนไม่มีใครติดโควิดแต่อย่างใดค่ะ

ใช่พาบริษัทเขาจะซวยไปด้วยนะ
ไปอ้างไงบอกว่าแคมป์คนงานของบริษัทอิตาเลียนไทยมาพตะพุธ
มีคลัสเตอร์ใหม่คนติดโควิด

ก็เลยถูกเมียกับแม่ยาย